ไปดูในธรรมชาติแล้วชาวบ้านบอกตกใจ
เห็นจราเข้นอนสงบนิ่งอยู่ในบึงน้ำของหมู่บ้าน

แล้วมันเป็นเหมือนจราเข้ที่นอนอยู่ในบึงในน้ำ

หนุ่มแก๊งนี้เขาไปเจอเหมือนจราเข้ตัวใหญ่อะ

ซึ่งหลายคนก็คาดการณ์ว่าตัวตัวนี้

น่าจะถูกกระแสน้ำพัดมาในช่วงน้ำท่วมในพื้นที่หรือเปล่า
แล้วก็เขาทำการโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบแล้วนะคะ
แต่ว่าคุณขาตอนนี้ยังไม่สามารถจับจราเข้ได้นะคะ
ยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตนะไม่รู้ว่าจราเข้จริงหรือไม่จริง
แล้วมันไปไหนยังไงอยู่ตรงไหน

ใช่ไงแล้วมันอยู่ตรงไหนมันไปไหนแล้ว

หรือมันยังไงเดี๋ยวไปหาข้อมูลกันอีกที

ข่าวที่เราฟังกันมามันมันแบบอยู่นิ่งมากแล้วเราไม่รู้บางทีไปอยู่ริมน้ำมันกระโดดขึ้นมาอย่างเงี้ย อันตรายมากเลยนะอันนี้เขาถ่ายใกล้เหมือนกันนะเอาจริงก็ ห่างๆออกมาหน่อยก็แล้วกันนะคะ
ยังไงเดี๋ยวตรวจสอบอีกทีนะสำหรับเรื่องนี้นะคะ